พาไปลิ้มรสมะม่วงพันตลับนาค เป็นยังไง
อร่อยมากของดีจังหวัดอ่างทองคุณผู้ชม

กลัวเหลือเกินกลัวพี่จะร่วงแทนมะม่วง

โต๊ะตัวหนึ่งเก้าอี้อีกตัวหนึ่งไปวางบนโต๊ะ
แล้วไม้สอยน่ะยาวห้าเมตร

เห็นไหมครับคุณผู้ชมชาวบ้านต้องช่วยกันแบบนี้

กลัวกังวลเป็นห่วงค่ะคุณป้า

ไม่ให้รถรอก่อนไม่ให้จอดรอ
เนอะแถมมะม่วงให้เลยนี่ค่ะ
มันอร่อยมากคุณผู้ชมต้องลงทุนเบอร์นี้
แล้วพอรถไปกลับมาใหม่โยกกลับมาใหม่ทั้ง
เก้าอี้เลยสอยกันใหม่โอ้โหสอยไปสอยมาอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ได้หลายกิโลเลยนะคะ เคยทานกันไหมพี่เบิร์ดดอม ครับ

รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมสักลูกไหมคะ
คือถ้าเกิดว่ามันยังไม่สุกเนี่ยมันจะมีรสชาติเปรี้ยวมาก

แต่ถ้าสุกแล้วนะคะคุณผู้ชม
มันจะหอมมันจะหวาน
เนื้อมันจะแบบเหลืองนวลน่าทานมากเย้ายวนใจ
มะม่วงตลับนาคเหรอ มะม่วงตลับนาคค่ะเป็นพันธุ์โบราณนะคะ
มะม่วงต้นนี้ถูกปลูกไว้ที่หน้าห้องเช่าของป้าสมใจ
ริมถนนในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
คนที่ทุ่มเทสุดตัวคนที่ไปยืนขั้นสุดน่ะ
นี่ท่านนี้ชื่อว่าคุณนัชชาในทวงอายุห้าสิบสี่ปีแล้วนะคะ
บอกว่ามะม่วงต้นนี้ป้าสมใจแกปลูกด้วยเมล็ด
มันน่าจะกลายพันธุ์ไงมันก็เลยกลายเป็นว่าต้นนี้สูงมากยาวแปดเมตร
แต่ด้วยว่าไม้สอยมันยาวห้าเมตรไงก็เลยต้องต่อแล้วต่ออีกค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ค่ะเพื่อที่จะเอามะม่วงตลับนาคลงมาให้ได้
แล้วที่สำคัญมะม่วงตลับนาคเนี่ยมันเป็นมะม่วงที่ทนทานมากเลยนะคะ
ทนทานหายห่วงมากทนต่อสภาพอากาศ
ผลลักษณะค่อนข้างกลม ดกด้วย
บอกไปแล้วพี่เบิร์ตเหมาะกับพี่มากเลย

คือเอาไปทำยำไงพี่ชอบชอบทำอาหารไม่ใช่เหรอ อ๋อ ก็นี่ไงทำกัน ของพี่เบิร์ตเป็นอะไรยำมะม่วง ของผมเป็นยำผลไม้รวมค่ะ อ่า โอ้ได้
พอดีเลย คนละยำพอดีเลย
ทีนี้เจ้าของบอกว่ารู้สึกเสียดายไงถ้าเกิดว่าจะปล่อยทิ้งไว้เนี่ยก็เลย
สามประสานค่ะช่วยกันช่วยกันไปสอยแบบนี้
คนนี้อายุน่าจะประมาณเกินสองร้อยไหมคะ

ค่ะมะม่วงตลับนาคค่ะของดีเมืองอ่างทองนะคะ